เมื่อวานนักข่าวการเมืองหากันให้ควักเลยนะ
หายไปไหนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไปเจอแล้วค่ะนี่ผู้ต้องหาสามอัตรา

ลุงไหน คุณอนุทินชาญวิรากูลพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
มาพบกับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชา

ถามคุณอนุทินว่าไปทำไมอะคุยอะไรกันอะ
คุณอนุทินบอกว่าอ๋อตามหมอมาดูแผลให้นายก
สะเก็ดแผลคือเหมือนเป็นภูมิแพ้ค่ะ

คุณอนุทินบอกว่าหลังจากนี้ต้องจับตาว่าจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองหรือเปล่า